สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวย่านพระรามสี่นะคะ
ทายาทรุ่นที่สามของร้านดังระดับตำนานแต่ว่าอีกหนึ่งคนก็นัดไว้ค่ะ
พี่อันภูวนาถค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ ใครว่ายังไม่มา

ปลาเขาสดมาก

รอแป๊บนึงจะบอกว่าร้านนี้เขามีอาหารหลากหลายสไตล์
แล้วเป็นสไตล์เขาเรียกว่าแต้จิ๋ว

เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยระดับตำนานตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นอากง

ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม

เขาโด่งดังมายาวนานถึงหกสิบสองปีเชียว
ถ้าเทียบอายุคนเนี่ยก็เข้าขั้นคุณปู่ได้แล้วล่ะครับ
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จยาวนานเกินครึ่งศตวรรษแบบนี้เนี่ย

เริ่มจากซุกี้ชามละห้าบาทแค่เมนูเดียว
จนตอนนี้เนี่ยครับมีเมนูเด็ดหลายสิบเมนู
แถมยังขยายสาขาแบ่งให้ลูกหลานไปช่วยดูแลและสารต่อได้
ว่าแต่อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเอี่ยวไทย
วันนี้เราไปคุยกับทายาทรุ่นที่สามของร้านนี้กันครับ
พี่อามาเร็ว สวัสดีค่ะ โอ้ขออนุญาตเชิญค่ะ สวัสดีครับ
พี่นัทก็คือเป็นทายาทรุ่นที่สามทำต่อมาจาก อา กง ครับใช่ครับ เออกง แล้วก็มีพ่อแล้วก็อาเจกครับ
ย้อนกลับไปมันเริ่มต้นปีอะไรจำได้ไหมฮะ ปีเอ่อสองห้าศูนย์ สาม อืม ก็หกสิบปีอะคือเนี่ย
จะถามว่าเริ่มต้น สองห้าศูนย์สามเนี่ยคืออยู่ที่เยาวราช เป็นภัตตาคารนะหรือเป็นอยู่ที่เยาวราชใช่ เป็นเป็นริมริมถนนทั่วไปเลย
ตอนนี้มีเมนูอะไรยังไงบ้างคะ ตอนนี้เราก็จะมีเป็นไฮไลท์คือตัวสุกี้หมูเนื้อนะครับสุกี้โบราณ สไตล์แต้จิ๋ว ค่ะ ครับ
แล้วก็จะมีปิ้งย่างเจงกิสข่าน ใช่ ปิ้งย่างเจงกิสข่าน
ก็จะมีพวกเออเป็ดปักกิ่งมีพวกเออเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวนหมูหันค่ะ
พี่อ่านรู้ไหมเป็นเป็ดปะกิ่งเขาขายดีมาก

แล้วเมนูไหนเป็นเมนูขายดีแบบ อืม ที่สุด ที่

จริงก็คือถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นปลาแซลมอน
แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นจีนนี่ก็จะเป็นอีปาอูซา

สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทย
แล้วก็สาขาหลักอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปิ่นเกล้า

ใช่แล้วนะคะคือเมื่อกี้ที่พี่อันถามไป

คำว่าริมถนนในที่นี้แปลว่าเป็นตึกอยู่ริมถนน

เป็นรถเข็นธรรมดาครับ เป็นรถเข็น อันนี้คือยุคอากงเลย

ตอนนั้นอยู่ที่เยาวราชข้างโรงหนังเฉลิมนคร

สมัยนั้นขายชุดละเท่าไหร่

นะครับ แล้วก็ ใช่ครับสุกี้ครับ เป็นสุกี้ สุกี้อะ เหรอ

เดี๋ยวนะชามละห้าบาทแล้วขายสุกี้ด้วยอยู่โรงหนังด้วย

ดูหนังเสร็จลงมากินอย่างนี้หรอ ครับดูหนังเสร็จลงมากิน

ไปเอาสูตรสุกี้มาจากไหนคะ ตอนนั้น คือสูตรสุกี้มาตั้งแต่สมัย

เป็นต้นตำรับซุกี้แต้จิ๋ว

และทำให้ยุคนั้นกำเนิดซุกี้โบราณแบบนี้
ออกไปอีกหลายร้านชื่อดังซึ่งเป็นญาติญาติและพี่น้องของอากงนี่แหละครับ
แต่อากงเขาก็ไม่หยุดพัฒนานะครับเติมเมนูใหม่จนโด่งดัง
อย่างเมนูปิ้งย่างเจงกิสคานเจ้าแรกในเมืองไทยนั่นเองล่ะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เออปิ้งย่าง
คือเขาที่เขาจะออกรบเขาก็ใช้หมวกของเขาเนี่ยเป็นเหล็ก แล้วเขาจะมาใช้เอ่อปิ้งเนื้อสัตว์บนบนหมวก
ก็คือเหมือนกับเอาหมวกนั่นแหละมาเป็นเตา

แต่ว่าทำไมเราถึงต้องข้ามฝั่งมาเพื่อซื้อตึกหรือว่าขยายอะไรใช่ไหม ใช่ครับ
ไม่ซื้ออยู่แถวๆเดิมลูกค้าอยู่ตรงนั้นแล้วอะ คือ
เยาวราชข้ามมาก็เป็นสะพานพระปิ่นเกล้าครับแล้วก็
แล้วก็เป็นการขยายลูกค้าใหม่ด้วยครับ

เหมือนกันเพราะเราใช้ครัวกลางในการเสิร์ฟ

ไม่ใช่แล้วล่ะ เขาดีกว่านั้นเธอ ไม่ใช่ ค่ะ
ก็คือเห็นอยู่คุกคลีตั้งแต่เด็ก

แล้วอย่างนี้ช่วงหลังก็มีการเพิ่มเมนูขึ้นมาอีก

เมนูเด็ดในยุคนั้นคืออะไรคะ?
ตัวสุกี้เองครับตัวสุกี้เอง

จะบอกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้รสชาติก็ยังคง

ขายดีขนาดนี้ไม่ลองชิม

และพี่อันชิมเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะครับ
นี่ค่ะเต็มโต๊ะเลยค่ะ

แล้วก็เป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวน

เข้า ให้เข้ากันใช่ ก็คือแปลว่าที่เราทำคือถูกใช่ไหมคะ

อ๋อเหรอ เพราะหนูหนูกลัวเปลือง

นี่เนื้อปูก้อนเราใช้สามตัวโลนะครับ
เราใช้แค่ตัวตัวกันเชียงปู
อุ้ยบินได้เลยอะ โอ้คือขึ้นสวรรค์อยู่
อันนี้คือเมนูที่มีชื่อ ว่า เป็น ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดปูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดปูเห็นว่าเป็น อีกหนึ่งเมนู signature ของ ร้านใช่ครับใช่ครับ ต้องทานเลยครับ

พี่อ่านมันมีอีกเยอะ

จะเอาไงกับชีวิต อ่าฮ่า
เฮียอันอย่าเพิ่งโมโหหิวไปสิครับ

มีทีเด็ดเป็ดปักกิ่งมาอีกบอก
เลยว่าคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถันทุกเมนูสุดเลยล่ะครับ
คือเราใช้เป็ดเชอรี่วันเล็ตครับ
แต่เชอรี่ไวเลตพันธุ์นี้คือหนังหนังจะบาง
แล้วก็น้ำมันจะน้อยไขมันจะน้อยครับ อ่า

พี่ก็อย่างนี้เลยแล้วก็ซัดเลย
หนังก็จะบางแล้วก็จะมีความกรอบ

หมูนุ่มนี่หมักอะไรยังไงบ้างนะคะของเรา

แล้วก็จะหมักกับเต้าเจี่ยวสูตรโบราณนะครับผม

อืมความต่างของน้ำจิ้มสุกี้กับ
ปิ้งย่างคือยังไงคะ น้ำจิ้ม

จากคุณนัทถึงในครัวเลยวันนี้ขออนุญาตนะคะ

ส่วนตอนนี้ตามน้องใบตอ

ตัวเต้าเจี้ยวครับแล้วตัวนี้น้ำมันงาครับ
แล้วก็ ต้อง มีไข่ ส่วนของหมูเนี่ยค่ะอันนี้คือเราใช้ส่วนไหนของ แล้วก็ ไข่ ครับ
ส่วนเนื้อสะโพกครับแล้วก็หมักตามสไตล์ของเรา
มาขออนุญาตก็คือใส่อันนี้เท่าไหร่คะ
ใช้นิดหนึ่งช้อนครับ แล้วน้ำมันงา อ่า
น้ำมันงาหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ ครับ
แล้วก็น้ำเปล่าเยอะไหมคะ หนึ่งหนึ่งครับ

ก็คือตวงด้วยกระบวยแบบนี้

ไปค่ะ นี่ ใช่ครับแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป

นี่หนึ่ง สองฟอง
เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูซุกี้โบราณฝีมือใบตองจ้าพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ ทำกินได้ทำขายลูกค้าติดใจแน่นอนแต่ตอนนี้เราไปคุยเส้นทางความสำเร็จของเอียวไทยกันต่อ
บอกเลยนะว่าไม่ง่ายโดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนมือส่งไม้ต่อระหว่างรุ่นนี่แหละครับ
มันมีอุปสรรคตรงคือว่าคือต่างความคิดกันพยายามจูนให้เข้ากับตัวตัวนี้
ยากไหมเวลาจะบอกเขาว่าเราจะปรับอันนั้นเปลี่ยนอันนี้อย่างเงี้ย ก็จ
จริงเขาก็จะมีความเชื่อว่าคือแบบนี้จะดี แบบนี้จะดี อยู่แล้วอะไรเงี้ยดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เราก็ต้องปรับให้มันรูปแบบใหม่มากขึ้นอย่างนี้ครับ ค่ะ
ปรับเปลี่ยนมุมมองพฤติกรรมของคนให้เป็นแบบว่าคนรุ่นใหม่พาครอบครัวมาทานถึงแม้กระทั่งมากันเป็นคู่รักสองคนก็ทานได้

ทานได้ทีนึงมาแค่สองคนก็สามารถจะมาทานได้
เราได้รับผลกระทบยังไงหรือเราปรับตัวยังไงให้ผ่านมันมาได้

จะให้เข้ากับแอป Delivery ด้วยครับ ค่ะเรียกว่าณตอนนั้นถ้าถาม
ร้านเขาหยุดเลยเรามีช่วงที่ต้องหยุดเลย

เปอร์เซ็นต์เองครับ ครับ โอ้ เยอะมากนะ

เสี่ยงว่าแบบไม่ สต็อกก็ไม่ได้อะขาดทุน
ขาดทุนขาดทุนมากขาดทุนน้อยอันนี้คือการบริหารจัดการที่ยากมาก

ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับร้านเกียวไทยกันในการทำอาหารดีๆแล้วก็ อร่อยๆด้วยคุณภาพแบบนี้นะครับ ค่ะ
คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เรายังคงอยู่เป็นตำนานถึงทุกวันนี้
คือตั้งแต่สมัยอาม่าอากงก็จะสอนผมมาเสมอว่าคือคุณภาพของตัวตัววัตถุดิบต้องต้องเหมือนเดิม
คือเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าอะไรอย่างนี้ครับ
ได้เลยว่าเอี่ยวไทยก็ขอให้อยู่คู่ตำนานนักชิมนักกินแบบนี้ตลอดนะครับ

ก็ลูกค้าที่มาจากเศรษฐีป้ายแดงนะครับ ก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงแบบ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ค่ะ ว้าย
วันนี้ขอบคุณคุณน็อตกับร้านเอวไทยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ